กับการลงเล่นเกมเจลีกเมื่อวานกันนะครับ ดีขึ้นตามลำดับนะครับ
แต่แน่นอนครับโอกาสของเจจากการได้บอลทั่วสนามนั้นก็เริ่มมีมากขึ้นจากเพื่อนร่วมทีมหลายต่อหลายคนนะครับ
นาทียี่สิบของเกมเจลีกนัดกลางสัปดาห์ครับ
คอนซาเรซัปโปโรต้นสังกัดของเจอันดับสิบห้าเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอันดับสี่ครับ
ชนาธิปมีโอกาสลากเข้าไปจังหวะนี้แล้วก็ยิงนะครับ
ลงเล่นเป็นนัดที่สามครับสำหรับชนาธิปสรงกระสินธ์นี่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกแล้วครับ
ลากหนีไปสองคนใช้ความเร็วนะครับนาทีสิบสี่ยิงข้ามคานศูนย์ศูนย์ครับช่วงครึ่งแรก
จากนั้นครับครึ่งหลังนาที ห้าสิบห้า จากจังหวะเตะมุมครับ ทากาฮิโร่โอกิฮาระขึ้นโหม่งให้กับมารินอสนำหนึ่งต่อศูนย์ครับ
จากนั้นซัปโปโรมาเหลือสิบคนจังหวะนี้แหละครับ เคนโทกุระโดนเหลืองที่สองครับ
กลายเป็นใบแดงไล่ออกครับ ก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมเหมือนกันนะครับ
จากนั้นครับมารินอสมีผู้เล่นมากกว่านำห่างสอง
จากจังหวะความผิดพลาดของทาง ยุนกูซุงผู้สาประตูของซัปโปโร
ห้า นะครับชนาธิปมีโอกาสยิงจังหวะนี้นะครับผู้รักษาประตูปัดไม่ดีแล้ว
เจยิงด้วยซ้าย หลุดกรอบออกไปนะครับ เดี๋ยวมี
จังหวะให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับนี่ครับหลังประตูชัดเจนหน่อย
ว่าใกล้เคียงแค่ไหนครับปัดมาเข้าทางแล้วครับ
โอกาสของชนะทิพย์ หลุดกรอบนะครับ
แล้วก็โดนสกัดไปอีกหนึ่งจังหวะด้วยทดเจ็บครับเจมีโอกาสลากเลยจังหวะนี้ครับ
โชว์ลีลาโยกหลบผู้เล่นของทีมเยือนครับดึงจังหวะ
นี่ครับความสามารถของชนะทิพย์สงกระสินในการเอาตัวรอดนะครับ
ก่อนจะจบเกมซัปโปโรแพ้ให้กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสศูนย์ต่อสองแพ้สองนัดติดครับ
ไปฟังสัมภาษณ์เจกันหน่อยเลยครับกับความพอใจในเกมนี้ครับ
ผมคิดว่าถ้าผมทำดีผมคงทำได้ประตูแล้วก็ ทีมสามารถชนะแล้วครับ
ผมจะพยายามพัฒนาตัวเองครับแล้วก็ พอทีมแพ้เราก็รู้สึกเสียใจ
ก็อยากอยากชนะไปด้วยกันกับทีมอะไรเงี้ย ความ
กำลังต่อสู้แบบเต็มที่นะครับชนะทิพย์ให้กำลังใจกันนะครับแฟนฟุตบอลไทย
ขณะที่คุณพ่อกล้องพบสงกระสินครับพ่อของเจก็ให้ความเห็นถึงฟอร์มของลูกชายว่า
ยังเล่นได้ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าบางจังหวะยืนคอยบอลจากเพื่อร่วมทีม
ซึ่งเจลีกนั้นไม่สามารถทำแบบนั้นได้จำเป็นจะต้องวิ่งหาช่องเพื่อให้เพื่อร่วมทีมนั้นส่งบอลมาให้
ในวันที่สิบสามสิงหาคมนี้ครับ
ไปต่อกันที่ศึกโตโยต้าไทยลีกนะครับนัดตกค้างชลบุรีครับอันดับหกเปิดบ้านเจอกับไทยฮอนด้าทีมรองสุดท้ายครับ
แล้วก็ถ้ายังยิงกันไม่ได้ยังหาผู้ชนะไม่ได้นะครับจะทำการดวนจุดโทษตัดสินครับ